ดิฉันมีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
มีเด็กผู้ชายอายุแค่แปดขวบ ถูกรั้วที่เขาปล่อยกระแสไฟฟ้า
ไฟดูดแล้วก็เสียชีวิต เป็นไร่มันสำปะหลังอะค่ะ
ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
บ้านหลังเนี้ยเขามีไร่มันใช่ไหมแล้วเขาก็ต่อไฟฟ้าจากในบ้าน
มาที่รั้วลวดหนามที่ล้อมเอาไว้ที่ไร่มันสัมปะหลัง
เขาบอกป้องกันวัวควายมาเหยียบมากิน
ครับแต่เด็กเนี่ยเขาภาษาเด็กอะเนาะแค่แปดขวบ
เขาก็เป็นเด็กออทิสติกสมาธิสั้นด้วยอาจจะไปเผลอจับเข้า

ใช่ปล่อยไฟออกมาจากบ้านเขาบอกแบบนี้นะ
คือไฟบ้านเนี่ยมันสองร้อยยี่สิบโวลต์

ซึ่งถ้าไฟที่เขาใช้เอาไว้เพื่อแบบช็อต
เพื่อกันสัตว์ไม่ให้เข้ามาในไร่ในสวน
มากินพืชไร่พืชสวนเนี่ยเขาไม่ปล่อยแรงขนาดนี้
ดังนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของไร่ที่ล้อมรั้ว
แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าแบบนี้
แล้วทำให้มีคนเจ็บคนตายแบบนี้มีความผิดนะคะ

ร้อยตำรวจเอกพนัทโกรธประโคนรองสารวัตร
สอบสวนสพเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ

ว่ามีเด็กผู้ชายนอนเสียชีวิตอยู่ที่ไร่มันสัมปะหลัง
ก็ไปตรวจสอบมีแพทย์เวรโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติไปด้วย
เด็กชายปฏิพานขนอมอายุแปดขวบค่ะ
นอนหงายอยู่ข้างรั้วลวดหนามที่กั้นเอาไว้ที่ไร่มันสัมปะหลังนะคะ
คุณยายของน้องเนี่ยนะโอ้โห

คุณยายยวนฉิมชาติอายุหกสิบ
บอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เกิดนะคะ
พ่อแม่เลิกทางกันแม่อยู่กรุงเทพส่งเงินมาให้
หลานเป็นเด็กออทิสติกสมาธิสั้นคุณยายก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
ปีนี้แปดขวบแล้วเริ่มพูดได้แล้ว
เมื่อเช้าเนี่ยคุณยายบอกว่าละสายตาไปแป๊บเดียวไปหุงข้าว
ไปสิบห้านาทีมีคนมาตะโกนบอกว่าหลานถูกไฟฟ้าช็อตตาย
คุณยายบอกเขาอ่อนเลยคิดไม่ถึง
เพราะหลานไม่เคยไปเล่นแถวตรงนี้มาก่อนนะคะ
อืม
เขาตั้งแต่เขาเดินได้สามขวบยายติดตามเขาตลอดเขาเป็นเด็กออทิสติก

ที่เมื่อเช้าที่ก็ตายยายก็ถามเขาไปสามครั้ง
ตอนนี้ยายว่าไม่รู้
ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีไฟฟ้ายายไม่รู้
ก็จากบ้านมาถึงไร่มันสัมปะหลังจุดเกิดเหตุตรงนี้
ก็ห่างกันแค่ประมาณหกสิบเมตร

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ไม่มีใครเห็น
แต่คาดว่าน้องคงจะเดินเล่นเพลินไปเรื่อยแล้วเด็กอะค่ะ
อาจจะเผลอมือยื่นไปโดนมือยื่นไปจับรั้วลวด
ซึ่งเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาไว้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาต่อออกมาจากบ้าน

แล้วก็ติดตั้งเป็นลวดล้อมเอาไว้ที่ไร่มันสัมปะหลัง
กระแสไฟก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ โอ้โห
เนี่ยก็เลยช็อตแล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะ
จากการสอบถามนายสุรศักดิ์ไขรำอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เป็นคนที่พบศพน้องเป็นคนแรก
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเองจะขับรถไถนาไปที่นา
จุดเกิดเหตุเห็นน้องนอนหงายหลังมือขวากำรั้วลวดอยู่ค่ะ
ตัวเองไปแกะมือน้องออกนะคะ
ตอนนั้นยังรู้สึกถึงกระแสไฟที่นิ้วของน้องผ่านมาที่มือของตัวเองอยู่เลย
แต่ว่าตัวนายสุรศักดิ์เนี่ยเขาใส่รองเท้า
เขาก็เลยบอกว่ากระแสไฟมันไม่ครบวงจร
แล้วกระแสไฟไม่เต็มที่พอที่จะดูดตัวเอง
แต่ว่าน้องที่เสียชีวิตนะคะไม่ได้ใส่รองเท้า
แล้วพื้นดินมีความชื้นด้วย
ก็เลยง่ายต่อการถูกกระแสไฟฟ้าช็อตนะคะ
ผมเอามือไปเกะจากลวดออกแต่ไฟก็ไม่ช็อตผมนะ ก็ผมใส่
มีน้ำค้างผมก็เลยไปจับมือน้องแกออกเพราะ

ทางเจ้าของไร่มันสัมปะหลังก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
นายธนพัฒน์ไขรำเขาบอกว่าจริงแล้วปีนี้
ทดลองปลูกมันบนเนื้อที่หนึ่งไร่เพราะเห็นว่าหมดฤดูธรรมนา
แล้วก็มีพื้นที่ว่างอยู่หลายเดือนปลูกมาสามเดือนแล้ว
จะเก็บผลผลิตมันสัมปะหลังก็เลยต่อกระแสไฟผ่านเส้นลวด
รอบพื้นที่ที่ปลูกมันแล้วก็ผูกพลาสติกสีขาวเอาไว้
เพื่อป้องกันวัวควายมากินใบมันสำปะหลัง ถ้าวัวควายมาโดนลวด
เหมือนมันจะก็จะเด้งตัวไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาเปิดกระแสไฟ ครับ
เฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นเท่านั้นนะ ตามเวลาที่ปล่อยวัวควายเข้าไป